คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของขโมยขโจนกันนะฮะ
อันนี้ขโมยถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นขโมยแล้ว
เอาไปหมดทุกอย่างเลยไปดูภาพเหตุการณ์กันนะครับ
เนี่ยเอาทุกอย่างจริงนะคุณนะเออนะฮะนี่แม้กระทั่งนี่
ต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านของคนอยากได้ไม่ซื้อมาปลูกเอง
เพาะเมล็ดเองแต่มาหยิบฉวยเอาดีกว่านะฮะ
ผู้หญิงคนนี้นะครับก็ท่าทางก็ดีนะ
แต่งตัวก็ดีนะแต่เดินมาขโมยต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านคนอื่นนะครับ
อีกมุมหนึ่งก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้แหละเดินหิ้วกระเป๋าใบใหญ่มา
ท่าทางในกระเป๋าก็ดูหนักนะฮะมาหยุดอยู่ที่หน้าร้านร้านหนึ่ง
แล้วก็เอานี่ฮะหนังสือใส่กระเป๋านะครับ
แล้วก็ถ้าสังเกตดีในกระเป๋ามีต้นไม้ด้วย
โอ้โหต้องตาดีมากเลยนะเพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิด
มันก็จะมืดหน่อยใช่ไหมคุณแต่เขาบอกว่า
ในกระเป๋ามันมีต้นไม้ที่เธอหยิบฉวยขโมยยัดใส่กระเป๋าไปแล้ว
แต่ทีนี้พอไม่เห็นหนังสือที่อยู่หน้าร้านก็เอาหนังสือไปด้วยนะฮะ
นำมาโพสต์ไว้พร้อมข้อความบอกว่าสงสัยป้าแกเป็นคนรักธรรมชาติ
ขนาดต้นไม้ยังขโมย ญาติใครเมียใครสะกิดบอกที
เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการพบตัวภัยสังคมระวังกันด้วยนะครับ
พบว่า พื้นที่จุดเกิดเหตุเนี่ยนะฮะก็คือหน้าร้านกันยง
ก็ พบร่องรอยนะคือกระถางต้นไม้ถูกขโมยไปนะครับ
เพราะว่าที่เดิมที่เคยวางกระถางมันก็มีรอยคราบน้ำรอยอะไรเนี่ย
แต่ว่าถูกขโมยไปแล้วนะครับ อะนี่ฮะนี่ที่พื้นนะเห็นไหม
นะฮะก็เป็นสิ่งที่แชร์อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ